ตามข่าวเมื่อกี้อ่านในสคริปต์ก็ยังตกใจ
เพราะว่าเราเคยเจอกิ๊บก็จะรู้สึกว่า

ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าเราเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงมีแฟนเป็นผู้ชาย

และที่สำคัญกำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวในเร็ววันนี้
ตามดวงเป็นคนงกใช่ไหมฮะอย่างที่พ่อหมอลักษณ์บอก
คือดวงชะตานี้ต้องบอกว่ารวยยังไงก็รวย
ป๊าด
เพิ่งมารู้ตอน เมื่อปีที่ปีที่แล้วค่ะว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วด้วย

ซึ่งคุณหมอก็งงว่าเราเล่นกีฬาได้ยังไง
ไปประเทศไหนก็มีคนเข้ามาจีบมาชอบตลอด
มีแสดงว่าเมื่อกี้ที่เขาดูมา
คุณก็เคยมีแฟนอยู่เมืองนอกเมืองนาเหมือนกัน เริ่มจีบกันยังไง โทรผิด
คุณโทรไปหรือเขาโทรหาคุณ นั่นไง นัทคุณเริ่มชอบเขาตอนไหน กิฟโทรไป